ว่ามันมีเหตุการณ์ที่รถเมย์สายสิบสองเป็นรถร่วมบริการ
ขับไปจี้ตูดรถจักรยานยนต์ที่เขาขี่อยู่ข้างหน้า
รถจักรยานยนต์เขานั่งกันมาสองคนเป็นผู้หญิงสองคน
แต่เขาเป็นเหมือนกับสาวหล่อนั่งมากับแฟน

ก็เลยกลายเป็นมีปัญหาทะเลาะวิวาดกันถึงขั้นเป็นคลิปออกมา

คือคนขับรถเมย์กับน้องชายที่เป็นกระเป๋ารถเมย์
ลงมาทำร้ายร่างกายผู้หญิงสองคนนี้
คือตัวคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
เพราะรูปร่างเหมือนผู้ชายเขาเป็นเหมือนสาวหล่อไง

คือคนขับรถเมย์กับกระเป๋าบอกไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
อืมคือทำร้ายเนี่ยคือทำร้ายเสื้อขาว
ใช่ คนขับรถเมย์เป็นพี่ชาย

เขาบอกไม่รู้ว่าผู้หญิงเสื้อขาวเขาเป็นผู้หญิงดูเหมือนเป็นผู้ชายเหมือนเป็นธอมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เนี่ยทีมข่าว
ทำไมถึงขั้นโอ้โห มาตีกันขนาดนี้
นะคะเนี่ยค่ะคู่กรณีที่อยู่ในคลิปที่เป็นผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิง

ตามร่างกายแผลฟกช้ำมันก็หายไปบ้างแล้ว
เพราะเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะคะ
แผลมันก็บางหน่อย สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
แต่แผลบางส่วนที่มันยังเหลืออยู่ก็คือแผลที่ถูกหมวกกันน็อกฟาดนะคะ
ที่หัวไหล่ข้างขวาที่หัวยังปูดยังบวมอยู่เลยนะคะ
แล้วเขาก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกว่าเขาขี่จักรยานยนต์กันไป
สองคนก็คนที่เป็นธอมก็คือเป็นแฟนเขาด้วยเนี่ยก็ขี่กันไป
แล้วมีรถเมย์สายสิบสองหมายเลขข้างรถคือห้าแปด
ขับมาจี้ท้ายรถมอเตอร์ไซค์เขาอะจี้อย่างเดียวไม่พอนะ
บีบแตร่ใส่ด้วย แล้วเขาก็บอกว่าจริงแล้วรถเมย์จะแซงไปก็แซงได้ อืม
ทำไมไม่แซงอะทำไมมาจี้ตูดเขาแล้วก็บีบแร่ใส่เขาแบบนี้
พอรถติดไฟแดง รถเมย์มาเลยเทียบข้างข้าง ตัวผู้หญิงที่เป็นธอมอะนะคะ
ก็เลยตะโกนถามไปว่าพี่จะขับรถจี้ตูดทำไมจะรีบไปไหน
คนขับรถเมย์ตอบไปว่าว่ารีบไปตายมั้งโอ้โหสาวธอมก็ไม่จบนะคะ
ก็เลยถามกลับไปว่างั้นพี่ก็ไปตายสิ มันก็ต่อปากต่อคำอะนะ
มันเป็นประโยคนี้คุณผู้ชมพอจบคำว่างั้นพี่ก็ไปตายสิปุ๊บ
รถเมย์ ถีบรถจักรยานยนต์เขาเลยอะ ทั้งพี่ทั้งน้องที่เป็นโชเฟอร์กับกระเป๋ารถลงมาจากรถทั้งคู่
ถีบรถจักรยานยนต์เขาเลย ใช่เนี่ยจบประโยคเนี้ย เนี่ยแล้วก็เกิดภาพอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ มาถึงถีบมอไซค์ล้มเลย อืม ครับ
แต่ว่าทางฝั่งคนขับรถเมย์กับกระเป๋ารถเมย์เนี่ยเขาบอกว่าทางฝ่ายผู้หญิงที่ขี่รถจักรยานยนต์กันมาเนี่ย
ชูนิ้วเป็นสัญลักษณ์หยาบคายให้ก่อน แล้วก็ท้าทายกันด้วยทุบรถเมย์ด้วย ชูนิ้วกลาง
แล้วก็ด่าเหมือนด่าบุพการีของคนขับรถเมย์ด้วย ทีมข่าวของเราก็ไปถามประเด็นนี้
แต่ตัวผู้เสียหายบอกว่าไม่จริงยืนยันว่าไม่ได้ด่าไม่ได้ชูนิ้วกลางที่เป็นสัญลักษณ์หยาบคายด่าทออะไรเนี่ยค่ะ
แต่เหตุการณ์ทั้งหมดคลี่คลายลงได้เพราะมีพลเมืองดีอยู่แถวนั้นค่ะ
เขาเข้าไปห้ามอยากให้เห็นภาพพลเมืองดีคนนี้
คือคนเข้าใจผิดคิดว่าพลเมืองดีคนนี้เป็นกระเป๋ารถเมย์ไม่ก็เป็นคนขับรถเมย์
แล้วก็เป็นคนที่ก่อเหตุทำร้ายร่างกายผู้หญิงเพราะเสื้อเขาก็คล้ายไงใส่เสื้อช็อป

คือมีคนเอาภาพนี้ไปลงเพราะอยากให้เห็นหลักฐานรถมินิบัสสายสิบสองวิ่งห้วยขวางปากคลองตลาดเนี่ยว่าหมายเลขข้างรถคืออะไร

บังเอิญที่เราดูในคลิปเนี่ยแล้วเรายังบอกเอ๊ะทำไมไม่มีใครไปช่วยหรือว่าอาจจะไม่กล้า
กลัวจะถูกลุกหลงหรือว่าใช้โทรไปแจ้งตำรวจดีกว่า
พี่ผู้ชายคนที่ยืนอยู่ตรงข้างหน้ารถเนี่ยเขาลงไปช่วย

ระงับเหตุให้แล้วพอมีคนถ่ายภาพเพื่อจะบอกว่ารถคันนี้หมายเลขอะไรเนี่ย

แล้วเขาใส่เสื้อสีเดียวกับกระเป๋ารถและโชเฟอร์รถ
คุณผู้ชมก็ลองเทียบดูภาพที่อยู่ในคลิปผู้ชายที่ก่อเหตุ
สีเสื้อมันเหมือนของคุณพี่พลเมืองดีเลยเห็นไหมค

มันคล้ายมากสีเสื้อเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวจะลองหยุดคลิปในช่วงที่เห็นเสื้อนะของกระเป๋ากับโชเฟอร์นะ
ทีนี้เราก็เลยอยากให้คุณผู้ชมเห็นภาพนิ่งภาพนี้ชัดฝั่งขวามือนะคะว่า

เพราะว่าพี่พลเมืองดีเนี่ยเขาบอกว่าที่เขากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหมคุณเขียนมาสอน
คือกลัวว่าเดี๋ยวคนอื่นคิดว่าเขาคือหนึ่งในสองผู้ก่อเหตุไปทำร้ายผู้หญิง
อาจจะโกรธแค้นแล้วมาทำร้ายเขาก็ได้ไง
เดี๋ยวเกิดโกรธแค้นเจอหน้าที่ไหนแบบอ๋อนี่ไงจำได้
เขาโดนทำร้ายขึ้นมาเนี่ยเขาบอกเขาซวย
ใช่ค่ะจริงคือพลเมืองดีที่ไปช่วยระงับเหตุนี้นะคะ
ทีนี้นักข่าวเราไปคุยกับผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายที่อยู่ในคลิปนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ
ไฟแดงนึงเราพอเราจอดปุ๊บเขาก็มาจอดข้างข้างค่ะแฟนก็เลยหันไปถามว่าคือพี่จะขับจี้ตูดทำไมจะรีบไปไหนเขาบอกก็ไม่ได้รีบไปไหนก็ให้ไปก่อนไง

แฟนก็เลยบอกงั้นพี่ก็ไปตายสิค่ะ
หลังจากจบคำนั้นคือเขาก็เปิดประตูแล้วก็
เปิดประตูสองคนแล้วก็กระโดดถีบมอไซค์เราคว่ำลงค่ะ
แล้วก็เกิดเหตุชุนละมุนเลยนั่นแหละตามในคลิปค่ะ
ไม่มีการยกนิ้วกลางแล้วไม่มีการเคาะประตูเรียก
ไม่มีการด่าทอบุพการีไม่มีการท้าทาย
บอกได้เลยค่ะ เพราะว่าพี่คะขับรถมีคลัตช์ค่ะ
มือทั้งสองข้างต้องกำคลัตช์และกำเบรก
ไม่มีมือที่จะสามารถไปชูนิ้วให้ได้อยู่แล้ว
นี่ไงเธอก็เลยเล่าให้ฟังวันนี้ก็ถามจริงจริง
จะขับรถจี้ตูดหนูทำไมจะรีบไปไหน
รถเมย์ตอบว่าจะรีบไปตายมั้ง
ตัวฝั่งสาวธอมก็เลยบอกว่า

ต้องยอมรับว่าจุดเริ่มต้นของการเกิดเหตุเนี่ย

ใช่ค่ะคือตัวฝ่ายผู้เสียหายที่เป็นผู้หญิงเอง
เขาก็ยอมรับนะคะว่าคือเขาเองก็มีส่วนผิด
เขาก็ไม่ได้ไปแบบโอ้โหเขาไม่ผิดอะไรเลย

ถ้าเขาไม่ต่อปากต่อคำแบบนี้
มันก็คงไม่มีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้น

แต่ทีนี้ที่เขามีการโพสต์เรื่องราวเหล่านี้

ถ้าใจเย็นกันได้ทั้งคู่มันก็น่าจะดี

มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาการทำร้ายร่างกายเกิดขึ้น
แต่ไม่ว่าจะ หนักหนาสาหัสวิวาทะนะฮะ

แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเป็นผู้หญิง
คือรถเมย์ฝ่ายรถเมย์เนี่ย

หมายถึงว่าเสื้อขาวคนขี่รถจักรยานยนต์
แต่ก็เห็นอยู่ว่ามีคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง

ก็ไม่ควรจะไปไล่ถึงขั้นเอาหมวกกันน็อกมาอะไรเนี่ยนะฮะ

พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บสิบเอ็ดมิถุนายนนะคุณเขมสอน

แล้วบอกกับเจ้าของอู่เลย
บอกว่าผมขอลากลับบ้านครับ

เขาก็บอกอ้าวไม่มาแล้วหายไปแล้วอยู่ไหนเราก็ไม่รู้

ตกลงกลับไปบ้านต่างจังหวัดที่อุดรธานี
ตอนนี้กำลังเดินทางขึ้นกรุงเทพอยู่
บอกพรุ่งนี้ผมไปมอบตัวกันแน่
สองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พี่น้องเป็นคนขับรถและกระเป๋ารถเมย์
เป็นรถร่วมมินิบัสสายสิบสองนะครับ
วิ่งห้วยขวางปากคลองตลาดที่เกิดเหตุ

ชื่อว่านายรัตนวิจิตอาทหารนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุตอนนี้สำนึกผิดแล้ว

และขอให้สังคมให้อภัยด้วย

มันก็เกิดจากการด่าทอกันไปมานั่นแหละ
และอีกส่วนหนึ่งเกิดจากความเครียดของฝ่ายตัวของเขา
ที่มีเงินไม่พอจ่ายค่าเช่ารถ

ก็เลยลงไปทำร้ายคู่กรณี

รีบไปไหนผมปากผม
พูดอยู่แล้วแล้วว่านี่ไปตายมั้งช่วงนั้นอารมณ์วืดเลยนะแล้วทีนี้เขาก็พูด ว่าอะไรบ้าง
แล้วพี่จะเอายังไงยังไงมันก็ชุลมุน
กันเลยช่วงนั้นเลย ช่วงนั้นก็ยังหาตังค์ยังไม่ได้เลย มันก็ยังเครียดอยู่นะครับ มาเจออย่างนี้อยู่มันก็เลยมามา เออที่หาตังค์ไม่ได้นี่เนื่องจากเครียดๆนี่พี่จะเอาเงินไปทำอะไรครับพี่

เช่ารถขับอยู่ใช่ไหมฮะก็เลยเราก็เครียดด้วยเนาะ

คนขับรถเมคันนี้ยังบอกว่า
เนื่องจากคู่กรณีใส่หมวกกันน็อกตอนเกิดเหตุ

หากรู้ว่าเป็นผู้หญิงก็คงไม่ทำร้าย
พร้อมกับยอมรับว่าผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
แล้วที่พี่ลงมือนี่เอ่อรู้ไหมฮะว่าเขาเป็นผู้หญิง

ผมก็ยอมรับผิดอยู่ว่าผมทำร้ายผู้หญิง

เป็นกระเป๋ารถเมย์บอกว่ารู้สึกสำนึกและยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำไป
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงจริงสำหรับคู่กรณีเสื้อขาว
เพราะว่าใส่หมวกกันน็อก แม้ถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิง
เนื่องจากมีสรีระคล้ายกับผู้ชายมาก
สาเหตุเกิดจากการด่าทอกันไปมาส่วนที่ ไปคว้าหมวกกันน็อกทุบคู่กรณีเนี่ย
เขาอ้างว่าเนื่องจากคู่กรณีเอาหมวกกันน็อกมาทุบเขาก่อน
เขาก็เลยแย่งกลับแล้วก็ทุบใส่
พร้อมกับยอมรับว่าตอนที่คู่กรณีล้มลงไปเนี่ยเขาไปเตะซ้ำจริง
เพราะคู่กรณีฮึดสู้เขาหลังจากที่ชกต่อยกัน
เขามาด่าใช่ป่ะ แล้ว คราวนี้ ยังไงผมตอนนั้นผมก็โมโหอะพี่อืม
ก็คือเขาด่าคนขับเขาบอกว่าเนี่ยพี่จะรีบไปไหนพี่จี้ตูดทำไม
ตรงเนี้ย ผม ผมไปจี้ตูดเขาตอนไหนอะ
แล้วเรารู้มาก่อนไหมว่าคนที่เราทำร้ายเนี่ยเขาเป็นผู้หญิง
ก็ไม่รู้หรอกครับ อืมครับ

ตอนนั้นอารมณ์มันไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว
ไอ้ที่เราเอาเอ่อหมวกกันน็อกไปฟาดเนี่ย

ก็คือเวลาน้องเขาล้มไป น้องก็เตะซ้ำเขาอีกใช่ไหม
อืม เอ่อก็คือตอนนั้นเรารู้ยังว่าเขาเป็นผู้หญิง
แต่ก็ยืนยันว่าเราไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าเขาเป็นผู้ชาย
ใช่ไหม ก็ฟัด เขาต่อใช่ไหมฮะเออทำไมความรู้สึกเราความเป็นทอมนี่ใช่ครับ
คือเหมือนผู้ชายเหรอครับหรือว่าไง ก็รูปร่างมันเหมือนผู้ชายเนาะ
ผมก็นึกว่าผู้ชายอะ อ้าวแต่ก็รู้แล้วไงว่าเขาเป็นผู้หญิง
ถึงจะเป็นธอมเขาก็เป็นผู้หญิงสรีระก็ผู้หญิง ก็อ้างไปต่าง
นะนะก็เขาบอกว่าถ้าพรุ่งนี้ถ้าได้เจอคู่กรณีนะ
หรือว่าถ้าได้เจอวันไหนก็แล้วแต่จะไหว้ขอเข้ามากับสิ่งที่ทำลงไป
ทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบจริงส่วนหนึ่งเพราะเครียด
เนื่องจากเงินไม่พอใช้เอาอย่างนี้ไม่ไล่ต่อยเขาไปทั่วเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ข้ออ้างอะค่ะ ก็พรุ่งนี้ครับจะขึ้นมาถึงกรุงเทพ
จะไปมอบตัวกับตำรวจสนพญาไทยตามที่ผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายเข้าไปแจ้งความเอาไว้
จะไปที่สอนอพญาไทยเวลาหกโมงอ่าเก้าโมงเช้า ใช่ค่ะ
ก็ต้องแบ่งเป็นสองเรื่องค่ะเรื่องของทำร้ายร่างกายเนี่ย
ก็ต้องไปที่สอนอพญาไทยเป็นคดีอาญา
แล้วก็เรื่องของกรมการขนส่งทางบกก็ต้องมีการลงโทษด้วย
เบื้องต้นน่าจะปรับนะคะ ห้าพัน พักใบอนุญาตขับรถอย่างต่ำๆเนี่ย

แล้วก็ต้องเข้าอบรมกับเขากับกรมการขนส่งทางบกสักสามชั่วโมง
ก็เป็นบทลงโทษเรื่องของคนขับรถสาธารณะอยู่แล้วนะคะ